พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

หมอไก่ตั้งแต่ช่วงเข้ารายการเลย
หมอไก่ต้องเต้นตามแล้วนะ ใช่ เต้นแล้วเมื่อกี้

ค่ะ เอาล่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมอไก่จะมา ดูดวงชะตา ครับ
สำหรับคนที่เกิดแต่ละวันเลยใช่ไหมคะ ใช่
ว่าจะพลิกจากร้ายเป็นดียังไง
ต้อนรับปีหมูอุดอุดปีกุ ลนั่นเอง อ่า ค่ะ
เริ่มต้นกันวันอาทิตย์เลยดีไหมคะ ใช่ค่ะ
คือไอ้เคล็ดลับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับโบราณเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนจากกาลีหรือว่าการากินีเนี่ย
ให้เป็นสีก็คือเปลี่ยนจากจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งของดวง
ของแต่ละวันเลย งั้นเริ่มวันอาทิตย์ค่ะใช่ค่ะ
คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะคือพื้นฐานดวงเนี่ย
เป็นคนที่มีความสามารถแต่ว่าในเรื่องงานเนี่ย
มักจะมีปัญหาให้แบบต้องเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา
คืองานเนี่ยมันแบบไม่ได้เสร็จแบบในวันอะ
คือมันต้องมีเรื่องของการคิดวิเคราะห์เรื่องของการแก้ไขปรับปรุงนะคะ
แต่ว่าคือคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
แต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ความสามารถ
ถ้าสมมุติว่ามีเวลาควรจะไปทำบุญตามขั้นตอนดังต่อไปนี้

จดเลยนะอย่างแรกเนี่ยก็คือควรจะตักบาตรในวันเสาร์

อ่าเจ็ดครั้งนะคะอาจจะแบบว่าบางทีอาจจะแบบ
เราอาจจะไม่ได้ว่างทุกเสาร์เนี่ยเราอาจจะเป็นเสาร์เว้นเสาร์ก็ได้
แต่ว่าอย่าให้มันห่างมากจนเกินไป

นะคะหลังจากที่เราเนี่ยตักบาตรวันเสาร์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เราหาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคลงศพ

บริจาคผ้าดิบ นะหรือว่าเป็นการบริจาคพวกเครื่องสำอางก็ได้นะ ครับ

คนที่เกิดในวันจันทร์พื้นฐานดวงเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์

เขาเรียกว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่

ค่ะ เกิดวัน จันทร์ค่ะ ค่ะ นะ อ่า นะ อ๋อ

คือคนที่เกิดในวันจันทร์จะมีจุดอ่อนอยู่นิดนึง

นะคือมีรายได้มากแต่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่

มีเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา

ผมสังเกตจากพฤติกรรมครับ นะ
ค่ะแล้ว เราต้องทำยังไงคะหมอไก่
ควรจะอย่างแรกเลยก็คือควรจะตักบาตรในวันพฤหัสบดี
ทั้งหมดห้าพระรหัส ห้าครั้ง ค่ะ
พระรหัสนี้พระรหัสหน้าพระรหัสถัดไปแล้วก็อีกสองครั้ง

ไม่ต้องติดต่อกันก็ได้ใช่ไหมแต่ต้องใกล้เคียงกัน

นะเพราะเราอาจจะแบบว่าติดกิจธุระอะไรอย่างนี้นะคะ
อาจจะเว้นไปสักอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าถ้าสองอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยจะนานไปแล้ว
ต้อง นับใหม่ นับใหม่อาจจะนับใหม่นะ
หลังจากที่เราทำบุญในวันพระหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราหาเวลา
นะไปทำบุญถวายผ้าไตร ซึ่งผ้าไตรปกติเซตหนึ่งจะมีสาม สามผืนใช่ไหม เราอาจจะถวายเป็นทั้งเซตเลยก็ได้ หรือ ว่าถวายเป็นผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ อ่าได้เหมือนกัน ค่ะใช่ ค่ะ ครับอ๋อ อืมอา จีวรอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคะค่ะ สำหรับวันจันทร์ผ่านไป อะ นั่นคือวันจันทร์นะฮะ
ส่วนวันอังคารค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารปกติ
พื้นฐานดวงเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น
แต่มักจะโดนคนอื่นเอาเปรียบ เออนะมักจะเสียเปรียบคนรอบข้าง
แล้วก็คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยส่วนใหญ่มักจะชีช้ำเรื่องความรัก

เรื่องของแบบคนในครอบครัวบางทีก็แบบว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด
บางทีก็มีเรื่องแบบว่าขัดอกขัดใจกันนะแนะนำให้หาเวลาไปทำบุญนะคะ

ดังต่อไปนี้นะคืออย่างแรกนะก็คือควรจะไปทำบุญนะตักบาตรในวันพุธ

ทั้งหมดสี่พุธ สี่ครั้ง ค่ะ ครับ
แล้วก็พอเราเนี่ยตักบาทวันพุธเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เราหาเวลาไปทำบุญแบบบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์

หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีเวลาก็แบบ

นี่คนเกิดวันอังคารมาถึงคนเกิดวันพุธบ้างค่ะ
ความสามารถเป็นคนที่เก่งมากแต่เขาเรียกว่า
เป็นคนที่คมในฝักอะคือคนอื่นมองไม่รู้อะ คือเก็บ
ไว้ลึกมาก เออ เออนะคะแต่ว่าคนที่เกิดในในวันพุธเนี่ยบางทีก็มักจะมีปัญหาเรื่องการงาน ดีอยู่ข้างในลึกถ้าไม่เอามาใช้เดี๋ยวสนิมขึ้น
คือการงานต้องมีการต่อสู้แข่งขันแย่งชิงอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็บางทีก็มีเรื่องของเงินเงินทองที่มันขาดบ้างเกินบ้าง

บางทีมันก็ขาดขาดเกินนะเป็นบางช่วงนะ
แนะนำว่าถ้าสมมติมีเวลาควรจะไปทำบุญนะคะ
ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือควรจะตักบาตรนะ
ในวันศุกร์นะคะทั้งหมดหกครั้ง นะคะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครตักบาทอยู่แล้วเนี่ยก็ทำต่อไป
แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยต้องเน้นอย่าให้ขาด อ่านะคะ อ๋อ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ให้หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของหวาน
เราอาจจะเหมาไอติมไปเลี้ยงบ้านเด็กกำพาก็ได้
หรือว่าจะแบบจะถวายพระทหารเพลพร้อมกับพวกขนมหวาน
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็ได้ อันนี้ไม่น่ายาก
ขนมวงขนมหวานมีขายอยู่ทั่วไป อ่าอ่าใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆส่วนใครที่เกิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์
ก็ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าเราพักไว้แค่นี้ก่อน

ท่านแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีวันนี้
ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่และรับวัตถุมงคลไป
ก็คือคุณวราวุฒิยิ้มคำนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะคุณผู้ชม
เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้า นะคะ
คุณวราวุฒิเนี่ยอยากรู้ว่า เมื่อไหร่จะมีคู่อายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว

เรื่องของความรักก่อนพื้น ฐานดวงเนี่ยคุณวราวุธเนี่ย ค่ะ
โอ้โหพื้นฐานดวงก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือเจอแบบความผิดหวังอกหักมาหลายครั้ง
จนบางทีก็เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับแบบเหมือนวางเฉยกับเรื่องความรักไปแล้ว

เพราะว่าดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบคู่ในช่วงปีหน้า ปีหน้า เออ มีโอกาสนะ ปีหน้า อ๋อปีหน้าปีหมูเนี่ยเหรอคะ
เป็นช่วงปลายปีหน้ามีโอกาส

คือเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอาจจะมีตำหนิ
ก็คือเขาอาจจะมีครอบครัวมีคู่มาแล้ว
นะผ่านความผิดหวังมาแล้วนะแล้วมาเจอกันครับ ค่ะ

อาจจะแบบว่าคุณวราวุฒิอาจจะอยู่ภาคกลาง

เพ โอ้ยินดีด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณ

คุณโบคุณโบค่ะคุณโบ คุณโบเกิดวันที่หนึ่ง
ธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะ

แล้วก็กำลังจะเปิดร้านกาแฟเบอร์เกอร์
จะดีไหมคะคุณ โบค่ะ การงานอะ อ่าค่ะ
ก็คือคุณโบนะมีโอกาสที่จะได้พบคู่เนี่ย

คือคู่คนนี้จะเป็นคนที่อายุมากกว่า

แล้วก็เรื่องที่จะทำให้คุณโบได้เจอคู่

คือการงานเป็นสื่อทำให้เราเนี่ยได้เจอกัน ค่ะ
แล้วก็คนคนนี้อาจจะมีโอกาสที่ไม่ใช่คนไทย

คือตามดวงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ค่อนข้างที่จะถูกฉลกพอสมควรเลย

นั่นคือในเรื่องของการเปิดร้านเนี่ย

ถ้าสมมุติจะเปิดปีหน้าแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เปรี้ยงป้าง

มีความหวังดีนะคะ สุดท้ายค่ะ
คุณชายโต้งนะคะเกิดสิบสี่กรกฎาคม
สองพันห้าร้อยเจ็ด โชคลาภเลยค่ะ
โอ้โหถามได้ตรงประเด็นมาก นะคะคือถ้าสมมติว่าเป็นลาภที่เกิดจากแบบ สั้ นๆเลยโชคลาภค่ะ
การเสี่ยงดวงหรือลาบลอยในช่วงนี้อาจจะแบบยังไม่มา
ยังไม่ปรากฏในดวงนะก็คือจะมีลาภจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ควรจะวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนิดนึง
เพราะว่าดวงเนี่ยแบบมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะนะ
ทั้งใช้จ่ายของตัวเองด้วยกับแล้วก็เรื่องของคนในครอบครัวด้วย ค่ะ
นะมันมีเรื่องให้แบบเราต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดอะอาจจะต้องสำรองเงินเอาไว้ก้อนหนึ่งนะ
ถ้าสมมติจะเสี่ยงดวงอาจจะใจเย็นอย่าพึ่งเยอะ
เอาล่ะได้คำแนะนำจากหมอไก่แบบนี้แล้วนะก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับ